เอาจะมีเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในกรุงเทพเหมือนกัน
อาคารแห่งหนึ่งที่ชิดลมซึ่งอยู่ระหว่างการที่จะลื้อลงมาคุณผู้ชม
ผ้าบงผ้าบายไม่ค่อยมีหรอกแต่เพราะเอิญเมื่อวานนี้มันถล่มลงมา
แล้วโอ้โหฝุ่นตลบอบอวนแล้วมีชาวบ้านอยู่ในจุดเกิดเหตุพอดีแล้วมีภาพให้ดูด้วยครับ
โอ้โหเดชะบุญอาคารเก่านี้ไม่ได้สูงแบบอะไรมากเท่าไหร่นะ
แล้วมันพังลงมาแบบนี้ดูมีน้องหมาแล้วมีเนี่ยลุงคนนี้วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยฝุ่นคือตึกมันถล่มอะ
นะครับน่ากลัวทีเดียวเชียวคุณผู้ชมชาวบ้านเขาเอาคลิปนี้มาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นของวันศุกร์นะ
ศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม ในซอยบางกอกพลาซ่าหรือว่าซอยราชดำริสอง
อาคารเก่าอาคารนี้เขาอยู่ระหว่างการบรื้อถอนแต่มันถล่มลงมาครับ
ทำให้เกิดฝุ่นมหาศาลตลบอบอวนไปทั้งถนนเลย
คือผลกระทบเนี่ยมันมีเสียงแล้วก็มีฝุ่นใช่ไหมแล้วก็มีแรงสั่นสะเทือน
ชาวบ้านเขารู้เรื่องเลยนะคนโพสต์คลิปยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวนะครับบอกว่า
อาคารนี้มรื้อกันมานานเป็นปีแล้วนะยังไม่เสร็จเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยโอเคไม่มีคนเจ็บหรือเสียชีวิตก็ตาม
แต่มันก็มีความอันตราย
มันมีฝุ่นเออมันมีเศษหินเศษดินเศษปูนปิว
ไปเกาะตามบ้านบริเวณของประชาชนและรถยนต์ของประชาชนจำนวนมาก
หลังเกิดเหตุผู้รับเหมายังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไร
ยังคงให้คนงานทำการบรื้อถอนต่อไป

เปล่าก็ลื้อกันต่อให้มันเสร็จไป อ้าว
ก่อนหน้านั้นชาวบ้านเคยส่งเรื่องร้องเรียน
ยังสำนักงานเขตปฐุมวันของกรุงเทพมหานครแล้ว
ท่านผู้ว่าชาติชาติก็น่าจะดูอีกทีนึงเนาะ

ทีนี้เขาบอกว่าชาวบ้านบอกว่าการบรื้อถอนนี้
มันไม่มีมาตรการป้องกันความปลอดภัยอย่างเพียงพอ
มันมีผ้าใบบางขาดขาดกันสายตานิดเดียว
อันนี้ไงนี่ไง ไม่ไม่น่าใช่ผ้าใบด้วยลักษณะ อันนี้เขียวเนี่ย
เป็นเหมือนผ้าพราง เออประมาณนั้นนะครับนะฮะคือมัน
คนเดินผ่านมันก็แหมคนเดินผ่านก็เสียวหลังว่าเหมือนกันนะบางที
ทีมข่าวก็ถามไปยังสำนักงานเขตปฐุมวัน
ได้รับคำชี้แจงบอกว่าได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปดูทันทีแล้ว

เบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่าไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ส่วนความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชนก็ยังไม่มีการร้องเรียนมา
ซึ่งการบรื้อถอนอาคารนี้ทางสำนักงานเขตเคยออกหนังสือเตือน

ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด
แต่ไม่มีการปรับปรุงแก้ไข
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะวันจันทร์นะยี่สิบสองสิงหาคม
สำนักงานเขตจะส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ไม่รู้เหตุการณ์นี้ท่านผู้ว่าชัดชาติจะทราบหรือยัง

ถ้าเกิดว่าพบว่าผู้รับเหมาไม่ปฏิบัติตามมาตรการ

ลองดูให้หน่อยนะ อันตรายนะคะนะครับ อืม